สำหรับไทยรัฐจอบประเด็นประเด็นแรกวันนี้นะคะ
ไปดูเรื่องของตำรวจที่กำลังเร่งตามล่ามือปืนโหดค่ะ
ใช้วิธีเรียกชื่อเหยื่อก่อนจะยิงหนุ่มปลาจีนบุรีจนเสียชีวิตหน้าบ้าน
แล้วก็พบว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถเห็นคนร้ายขณะที่เข้าไปก่อเหตุด้วยค่ะ
ไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นรถของคนร้ายเป็นรถเก๋งฮอนด้าสีดำ
ขับเข้าไปช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที

คนร้ายลงจากรถแล้วเดินเข้าไปถามว่าใครชื่อน้ำ
เมื่อได้รับคำตอบก็ยิงเข้าคนที่พูดทันที
นั่นก็คือนายศักดาหนกงหรือนายน้ำ
อายุยี่สิบเก้าปีจนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
กล้องวงจรปิดยังเห็นรถของคนร้ายกลับออกมาอีกครั้ง
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที
นั่นแสดงว่า สิบสอง นาทีที่คนร้ายขับรถผ่านหน้าร้านค้า

เป็นนาทีปลิดชีพที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญ
เร่งไล่ลากคนร้ายแกะรอยจากกล้องวงจรปิด

และจากภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด

เนื่องจากคนร้ายนำกระดาษมาปิดบังป้ายทะเบียนไว้

มีรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านขับตามออกไป
ก่อนที่คนร้ายจะชักปืนยิงขึ้นฟ้าสองนัด
ทำให้ต้องหยุดตามเนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ขณะที่นางสาวจงรักขุนพักดีภรรยาผู้เสียชีวิต
บอกว่ากระแสข่าวปมเรื่องชู้สาว

ส่วนข่าวลือว่าเป็นการยิงผิดตัวก็เพิ่งจะได้ยิน
รับว่าหลังเกิดเหตุมีเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังว่า
วัยรุ่นอีกหนึ่งคนที่ชื่อเดียวกันกับสามี

ก่อนจะมีท่าทีลุกลนตกใจ
แต่ก็อาจจะเป็นการตกใจเนื่องจากเป็นชื่อเดียวกันเท่านั้น
มันมามันมาถามข่าวแฟนพี่มั่ง
ยังทีนี้ไอ้เพื่อนก็เลยบอกว่าวันก่อนมาอยู่นะมาถามว่าเออเขาเอาศพพี่น้ำมาหรือยังทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่ายังยังไม่ทันเอาศพมา
เขาก็มีท่าทีแบบ มีท่าทีแบบรีบเอ้ยไปดีกว่าชวนเพื่อนแบบเอ้ยไปไปไปดีกว่าแล้วก็ขึ้นรถมอไซค์กันไปเลย ตกใจเพราะว่าเออแบบทางนี้ตายเขาก็ฝัน
เสียใช่ไหมล่ะเพราะว่าที่เดียวกันใช่แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่ว่ายิงผิดตัวจริง
เขาก็อาจจะว่าเขาก็ชื่อน้ำเหมือนกัน
ดีนะที่ไม่ไปยิงคนที่ตายไม่เป็นเขา

ถ้าโดนเขาเขาก็อาจจะคิดว่ายิงผิดตัวหรือเปล่า
ที่น่าจะเป็นน้ำนี้ตายแต่ก็เป็นเขาประมาณนี้หรือเปล่า
รู้จักก็ค่อนข้างสนิทกันอยู่
เพราะว่ามันทำงานด้วยกันมานานก็ค่อนข้างสนิท

ตั้งแต่เกิดเรื่องนอนไม่หลับ
ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร
ส่วนปัญหาเรื่องชู้สาวก็ยังไม่เชื่อ
รวมถึงเรื่องความขัดแย้งกับคนอื่นก็ไม่รู้
แต่ยอมรับว่าลูกชายกับลูกสะพ้าย
ทะเลาะกันบ้างตามภาษาสามีภรรยา
ไม่มีเคยบาดม้างทางอื่นมา แต่ว่าเขาไปทำงานกรุงเทพมาหลายปีไม่รู้ว่าเขาไปมีที่อื่นมาก็ไม่รู้เนาะ
ด้านตำรวจบอกกับทางครอบครัวว่า

ปัญหาเรื่องชู้สาวยาเสพติด
หรืออาจจะเป็นเรื่องใหม่คือการยิงผิดตัว

วันนี้ทางครอบครัวได้นำรถจักรยานยนต์

มักจะพกติดตัวขึ้นไปตัดไม้บนภูเขา

โดยจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม
และจัดชาภารกิจในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
โดยญาติญาติยังวิงวอนให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว